มาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดเลยนะคะมีหญิงสาวอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
ไปร้องขอความเป็นธรรมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเลย
บอกว่าถูกเจ้าอาวาสวัดหนึ่งในจังหวัดเลยล่อลวง
ให้เข้าไปทำพิธีปัดเป่าคุณสัยภายในกุฏิ
จากนั้นก็ถูกข่มขืนไปทั้งสองครั้งนะคะ
เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนกว่า

ก็เลยมาร้องอีกทีที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะ
หญิงสาวคนนี้เป็นผู้เสียหายนะคะอายุยี่สิบแปดปี
เป็นชาวตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงค่ะ
เปิดเผยเรื่องราวแบบนี้นะคะบอกว่าคืน สิบสาม สิงหาคม
ปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอนาด้วง
แล้วถูกเจ้าอาวาสเดินเข้ามาทักเลย
ทักว่าถูกคุณสัยเข้าตัวแบบนี้ต้องทำพิธีปัดเป่า

จากนั้นตัวเองก็เชื่อแล้วก็เดินตามเจ้าอาวาสไปที่กุฏินะคะ
เจ้าอาวาสบอกว่าจะใช้ยาสมุนไพรที่มีชื่อว่าหนึ่งร้อยแปดจบ
ซึ่งเป็นยาที่มีความเชื่อว่ารักษาโรคได้ หนึ่งร้อยแปด โรค
ถูมานวดตามร่างกายของเธอ
จนตอนนั้นเธอรู้สึกร่างกายอ่อนแรงไป
เมื่อเสร็จพิธีเจ้าอาวาสใช้กำลังปลุกปล้ำ
บอกว่าแม้จะพยายามร้องตะโกนให้คนช่วย
แต่ว่าเจ้าอาวาสเอามืออุดปากเอาไว้นะคะ
ก่อนที่จะถูกเจ้าอาวาสรูปนี้ลงมือข่มขืนจนสำเร็จ
จากนั้นเจ้าอาวาสพาไปอาบน้ำ
ก็คือนำตัวกึ่งล่ากึ่งถูไปอาบน้ำให้
แล้วพากลับเข้ามาในกุฏิอีกครั้ง
แล้วลงมือข่มขืนเป็นรอบที่สอง
จากนั้นเจ้าอาวาสนอนหลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโทรหาญาติให้มารับกลับบ้านค่ะ

มีข้อ
รู้สึกยังไงที่หมดสภาพคือร่างกายไม่มี
หนูก็ใช้โทรศัพท์โทรหาพ่อครัวให้หนูตามรับค่ะ
หลังจากเกิดเหตุผู้เสียหายไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ

และไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนาด้วง
ซึ่งแพทย์ลงความเห็นว่ามีร่องรอยการถูกข่มขืน
และมีอสุจิภายในช่องคลอด
ต่อมาลูกศิษย์ของเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ค่ะ

มาสอบถามถึงความต้องการทำยังไง

คือศึกออกมาเลยมาแต่งงานให้ถูกต้องเอาไหม
ผู้เสียหายปฏิเสธนะคะบอกไม่เอายืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอย่างเดียวเท่านั้น
ซึ่งตอนนี้หลังจากแจ้งความผ่านมา หนึ่ง เดือนแล้ว หนึ่ง เดือนกว่าๆแล้วนะคะ
เจ้าอาวาสรูปนี้ยังไม่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเลย

ก็เลยเอาเรื่องนี้เข้าร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมอีกครั้งค่ะ